ไปดูประเพณีของชาวอีสานใต้กันหน่อยนะ

ส่วนจะเป็นพิธีอะไรแบบไหนไปดูจ้า
แต่ว่าคุณดูสิได้มาหลายขวดเหมือนกันนะ
มีหลายยี่ห้อนี่คือประเพณีหวานแหขึ้นบ้านใหม่
แบบโบราณของชาวอีสานใต้เขา
ก็คือแหหรืออุปกรณ์จับปลาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่ในขบวนแห่ขึ้นบ้านใหม่
ก็แสดงให้เห็นว่าใครที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้
คุณจะมีแต่ความสุขสมบูรณ์ภูมิผลลาบยศเงินทองไม่ขาดสาย
การเล่นหวานแหเนี่ยนะเป็นสีสันความสนุกสนานในงาน
คือเขาจะเอาแหมาหวานสิ่งของไงคุณ
หรือเครื่องดื่มที่ทำให้
เดี๋ยวเครื่องดื่มที่ทำให้
หายคอแห้ง
เครื่องดื่มที่ทำให้คุณสดชื่นคุณชนะ

ประมาณนั้นแหละที่คุณชอบแช่ตู้เย็น
เขาจะเอาแบบสิ่งของต่างมาวาง

แทนที่จะหวานแหจับปลา
แล้วก็จะแย่งกันตะครุบเอาของนั้นไป
พร้อมกับมีการเต้นรำเต้นระบำ
ประกอบเพลงกันตรึมพื้นบ้าน
สนุกสนานมากคือเป็นบรรยากาศแบบสนุกอะค่ะ
ก็ถือว่าแบบว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณของชาวอีสานใต้